กับภัยที่หลากมา ใจว่าฟ้าไม่ปราณี แต่เธอ ไม่มีเยื่อใย ฝน โอ้โ
ดูสิเนี่ยแฉะไปหมดเลย
ครับ อุตส่าห์อพยพมาจากเพชรบุรี นี่มาอยู่วังตะไคร้ สงสัยว่าตะไคร้ที่นี่ปักแล้วคงจะ ต่อสู้สถานการณ์ฝนไม่ได้นะฮะ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหดูที่มาอีกแล้วเนี่ยแหมเขาบอกว่าตอนนี้ต้องเตรียมอพยพกันแล้วนะครับ
ประชาชนที่อยู่แถวนี้มีการสั่งปิดร้านรวงต่างๆที่ขายของให้กับประชาชนชาวบ้านโอ้โหดูสิเนี่ย
น้ำมาเร็วมากคุณระวังนะ โอ้โหน้ำนี่เป็นสี ส้มๆเลยนะฮะแสดงว่าเป็นน้ำจากเขาใหญ่
นะครับเพราะว่าฝนที่ตกลงมาวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าไปช้าเอาดินแถวเขาใหญ่เนี่ย
ล่วงลงมาแล้วก็ทำให้เกิดเป็นน้ำสีส้มสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นี่อันตราย
เพราะว่าหลังจากนี้กิ่งงงกิ่งไม้ต่างอาจจะหลุดลงมาด้วย
ดังนั้นต้องระวังใครที่ใช้เส้นทางผ่านบริเวณพื้นที่แถวเขาใหญ่นะครับ
รวมไปถึงในใครที่อยู่ใกล้น้ำตกนางรองน้ำตกสาริกาน้ำตกวังตะไคร้
ต้องระวังนี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์น้ำจะเป็นยังไงต่อไป
สถานการณ์ฝนจะมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าตอนนี้มีประกาศเตือนเรื่องของพายุนะครับ
พายุที่ว่านี้เนี่ยนะครับเป็นพายุที่พัฒนามาจากดีเปรชั่นนะครับ
ตอนนี้เป็นพายุที่เข้าสู่ขั้นที่เรียกว่าโซนร้อนแล้วนะครับ
ดังนั้นพายุลูกนี้จึงมีชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีชื่อว่าเบบินคานะครับเบบินคาลูกนี้เนี่ยนะครับ
เกาะตัวแถวบริเวณทะเลจีนใต้นะครับใกล้กับเกาะไหลำ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปพายุลูกนี้ครับก็จะส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
ตอนนี้มีการดูดเอากระแสลมนะครับเข้ามาปะทะแถวบริเวณภูเขาต่างนะครับ
แน่นอนเขาใหญ่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับจึงทำให้ไอน้ำที่เข้ามาเนี่ยนะครับ
ลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมาปกคลุมแถวบริเวณภูเขาค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดน้ำที่มาจากภูเขาไหลลงมาทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่าง
คลื่นลมก็แรงด้วยนะครับสองถึงสี่เมตรชาวเรือยังคงต้องระวังอยู่นะครับ
เพราะว่าคลื่นลมเนี่ยนะครับส่งผลทำให้สถานการณ์ฝนตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่เนี่ยนะครับ
มีปริมาณฝนตกลงมาแล้วก็เป็นอันตรายต่อคนที่จะเดินเรือด้วย
ส่วนเรื่องของฝนเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าสถานการณ์ฝนตอนนี้ใครที่จะออกจากบ้านนะครับ
ที่เห็นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินสีเหลืองคือบริเวณที่มีการตกของฝนอยู่ตอนนี้นะครับ
พบว่าจุดที่ต้องระวังฝนประกอบด้วยดังนี้นะครับ จังหวัดเชียงรายพะเยาน่านตากอุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีอุทัยธานี
นครศรีอยุธยา ชลบุรี เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง ชุมพร แล้วก็สุราษฎร์ธานี ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนี้ต้องระวังสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
เพราะว่าบางจุดบางพื้นที่ที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
มีน้ำเข้ามาสะสมตามพื้นถนนต่างก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับในการใช้รถใช้ถนน
ส่วนภาพที่เห็นนี้เป็น เส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุเบบินคานะครับ
ที่จะเคลื่อนเข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับโดยจะเคลื่อนผ่านบริเวณเกาะไฮล้ำก่อนนะครับ
แล้วก็เข้าสู่บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับ
แล้วก็จะค่อยอ่อนกำลังลงก็จะไปสิ้นสุดแถวบริเวณประเทศลาวตอนบน
ใกล้กับเมืองไทยของเรานะครับก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้ฝนในพื้นที่ทางตอนบนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนบน
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะพบว่าฝนส่วนใหญ่
จะไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วนะครับดังนั้นชาวเหนือต้องเตรียมตัวแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้
ฝนภาคเหนืออาจจะไม่เยอะเท่าไหร่มากนักนะครับส่วนนี้เป็นสถานการณ์ลมนะครับก็จะค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียว
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีเขียวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยในระยะนี้อาจจะมีลมแรงนะครับ
ในบริเวณดังกล่าวนะครับดังนั้นต้องระวังเรื่องของสิ่งก่อสร้างต่างนะครับที่ไม่มั่นคงแข็งแรงโดยเฉพาะอีสานตอนล่าง
ส่วนนี้เป็นสถานการณ์คลื่นนะครับคลื่นสีม่วงเนี่ยนะครับชมพูชมพูเนี่ยเป็นบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
มีการเคลื่อนมาใกล้กับแนวชายฝั่งนะครับบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
ดังนั้นใครที่จะออกเรืออย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่นที่อาจจะส่งผลต่อเรือของคุณผู้ชมได้
เป็นช่วงเที่ยงนี่นะครับก็จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเข้ามาก่อตัวแถวบริเวณเมืองไทยของเรานะครับ
ที่อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือภาคเหนือกับภาคอีสานตอนล่างที่จะมีฝนในช่วงเที่ยงนะครับ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
สังเกตว่าเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยนะครับ
จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นหางของพายุนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่ต้องระวังในระยะนี้นะครับ
โอ้โหดูตอนนี้รู้สึกว่าน้ำเนี่ยนะครับจะโอ้โหแรงขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ
ดังนั้นใครที่ตอนนี้จะสัญจรผ่านแถวเขาใหญ่อาจจะต้องระวังหน่อย
โอ้โหอาจจะต้องลงโอ้โห ระวังระวังนิดนึงระวัง แรงจริง